ข้อเท็จจริงที่ได้จากพฤติการแวดล้อม
ที่เป็นพิรุธน่าสงสัยหลายประการ

หักล้างข้อสันนิษฐานของกฎหมาย
และพยานหลักฐานผู้ถูกร้องได้
ดังนั้นข้อพิรุธที่น่าสงสัยหลายประการดังกล่าว
ประกอบกับพฤติการทั้งปวงแห่งคดี

เป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทวีลัคมีเดียจำกัด
ซึ่งประกอบกิจการสื่อมวลชนอยู่ในวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ
ซึ่งเป็นวันที่พรรคอนาคตใหม่

เลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
แบบบัญชีรายชื่อต่อผู้ร้อง
อันเป็นลักษณะต้องห้ามไม่ให้ผู้ถูกร้อง
ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด อนุ สาม
ทำให้สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง อนุ หก
ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด อนุ สาม
ประเด็นที่จะต้องพิจารณาต่อไปมีว่า
เมื่อวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพ
ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง อนุ
ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด อนุ
แล้วสมาชิกภาพ ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

สิ้นสุดลงนับแต่เมื่อใด

บัญญัติว่าเมื่อได้รับเรื่องไว้พิจารณาหากปรากฏเหตุอันควรสงสัยว่า
สมาชิกผู้ถูกร้อง

จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย

วินิจฉัยว่าสมาชิกภาพของผู้

นับแต่วันที่หยุดปฏิบัติหน้าที่
แต่ไม่กระทบกิจการที่ผู้นั้นได้กระทำ
ไปก่อนพ้นจากตำแหน่ง
บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตราดังกล่าว

ด้วยการพ้นตำแหน่งของสมาชิกสภา

ซึ่งไม่ได้ให้อำนาจแก่ศาลรัฐธรรมนูญ

เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้า
ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้อง

จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย
ศาลรัฐธรรมนูญจึงต้องสั่งให้ผู้ถูกร้อง

นับแต่วันที่หยุดปฏิบัติหน้าที่นั้น

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

จึงสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญ

นับแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม

ของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลง

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

เลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อว่างลง

เลื่อนขึ้นมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

โดยต้องประกาศในราชกิจจานุเบกษา

นับแต่วันที่ตำแหน่งนั้นว่างลง

วันที่ตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
ว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ

ที่บัญญัติให้คำวินิจฉัยของศาล

คือในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพัน

สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญ
มาตราหนึ่งร้อยหนึ่งอนุหก
ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด อนุ สาม

หยุดปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ

คือวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้า

เป็นวันที่ตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่างลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้า วรรคหนึ่ง อนุสอง
ประกอบพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตราหก เจ็ดสิบหก วรรคหนึ่ง
ที่บัญญัติให้คำวินิจฉัยของศาลมีผลในวันอ่านคือวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
คำวินิจฉัยนะครับ ขอให้ทุกคนยืนขึ้นนะครับ เพื่อฟัง บันทึกการการอ่านคำวินิจฉัย
นัดฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ ผู้แทนผู้ร้องและผู้แทนผู้ถูกร้องมาศาล
ศาลรัฐธรรมนูญได้อ่านคำวินิจฉัยที่ สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธ
ศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ให้แก่ผู้แทนผู้ร้องและผู้ถูกร้องฟังแล้ว
ให้ถือว่าคำวินิจฉัยได้อ่านโดยชอบแล้วตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
ว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
มาตรา เจ็ดสิบหก ให้คู่กรณีคัดถ่ายสำเนาคำวินิจฉัยได้
เมื่อพ้นกำหนด สิบห้า วัน นับแต่วันอ่านคำวินิจฉัย